น่าจะมีข่าวดีเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะ

น้องแพนเค้กเขมมะนิดนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้โพสต์รูปเป็นรูปตุ๊กตามีนะคะ
แต่ให้ดูชุดตุ๊กตามีนิดนึง

พี่หมีจริงไงเลยตุ๊กตามี

ชุดที่ตุ๊กตาทั้งสองตัวใส่เป็นชุดแต่งงานคุณผู้ชมค่ะ
แพนเนี่ยได้เขียนแคปชั่นตอกย้ำเข้าไปอีกด้วย
โมติคอนรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวอันนั้น

แฮชแท็กเรื่องราวดีของแพนหมี
เหล่าแฟนคลับโอ้โหฮือฮาเลยค่ะ
แล้วก็เข้ามาเม้นแสดงความยินดีกันยกใหญ่เลยนะคะ
บางคนค่ะถึงกับคอมเมนต์ว่าโอ้ดีใจมากเลย

เราอ่านข่าวเนี่ยมานานแล้วค่ะดีใจยินดีจริงค่ะ
ทางด้านคุณแม่แพมค่ะก็ได้เอาภาพที่ลูกสาวแล้วก็พี่หมี
มาโพสต์ลงไอจีส่วนตัวคุณแม่ด้วยเหมือนกัน
พร้อมเขียนแคปชั่นนะบอกว่าเรื่องราวดีของลูกหมีและลูกแพร
รักลูกทั้งสองจ้าแม่เกาะติดสถานการณ์อยู่นะจ๊ะเออสงสัยท่าทางจะลุ้นอยู่ว่า
จะคุกเข่าขอแต่งงานเมื่อไหร่ เออนะคะแล้วก็สาวแพนค่ะ
ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยว่ารักแม่ที่สุดค่ะ นอกจากนี้ค่ะ
มีคนดังในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายเลยคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนรายละเอียดอย่างทางการจะเป็นอย่างไรนั้นรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาพร้อม
เดี๋ยวเขาคงจะออกมาบอกกันเนาะ ใช่นะคะไม่แน่นะคะเขาอาจจะคุกเข่าขอแต่งงานไปแล้ว
แล้วรอปล่อยคลิปทีเดียว แต่จริงเนี่ยคู่นี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเขาบอกกันไว้ตั้งนานมาแล้ว
บอกว่าถ้าเรียนจบดรเมื่อไหร่เดี๋ยวมีข่าวดีแน่นอนนี่ก็เพิ่งเรียนจบดรกันไงใช่ไหมพี่แจ๊ค จบคู่กันเลยนะดร
ถือว่าเป็นข่าวดีของทั้งคู่นะคะแต่ว่าข่าวดี